ทางฝั่งฝ่ายชายเขาบอกว่าเขาเองก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่นะฮะ
ถ้าเผื่อใครตามคำสัมภาษณ์ของเขาในหลายสื่อเนี่ย

ทีนี้ทางฝั่งของคุณไบร์ทเนี่ยนะฮะก็คือมาสมัคร
แล้วก็ตกลงกันที่สามเดือนก็คือหกหมื่นบาท
แต่ไบท์เนี่ยยื่นข้อเสนอก่อนบอกขอจ่ายสามหมื่นก่อนได้ไหม
หลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของเทรนเนอร์ชื่อมาร์ช
บาสบอกอ๋อได้สำหรับไบท์ก็คือไม่เป็นไร

หลังจากนั้นก็ออกกำลังกายกันไปคึบพับคึบพับคึบพับกันไป

สุดท้ายเนี่ยนะท้องฝ่ายหญิงบอกว่าท้อง

เขารู้สึกว่าเออโอเคก็เลยพยายามถามไปบอกว่า

อะไรอย่างนี้ก็มีการพูดคุยกันแบบนี้

ให้ทางฝั่งเมียเขาเนี่ยเอาไปใช้เพราะเมียเขามาขอ
ก็มีสองใบใบหนึ่งเนี่ยรูดได้สองแสนใบหนึ่งรูดได้แสนหนึ่ง
แต่ไปมาเนี่ยพอวันหนึ่งเนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา

เขาก็สงสัยว่าทำไมเมียรักถึงไม่ไปเยี่ยม
เขาก็กลับมาถึงคอนโดปรากฏว่าของเขาหายไป

ติดต่อไปก็ลำบากติดต่อไม่ค่อยจะได้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของบัตรเครดิตที่เรียกเข้ามาเก็บเนี่ย
เขาไปคิดวงเงินแล้วตกประมาณเกือบเกือบล้านบาทประมาณล้านหนึ่งนะฮะ
คือล้านหนึ่งในที่นี้บางอันเนี่ยก็เป็นเรื่องของการไปทำผมหกหมื่นบาท
เข้าร้านทำผมอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้ทางฝั่งของมาร์ชก็บอกเลยว่าอยากให้ออกมารับผิดชอบตรงนี้หน่อย
ส่วนทางฝั่งของไบท์วันนี้ก็มาชี้แจงอย่างที่รถเมย์บอกเลยว่า
จริงไอ้เรื่องเงินหกหมื่นบาทในร้านทำผมเนี่ย
แล้วก็เอาไปใช้คือก็ใช้ด้วยกันสองคนนั่นแหละ
ส่วนในกรณีที่ว่าท้องเนี่ยก็ยอมรับแหละว่าเขาท้องจริงนะ
แต่เข้าไปวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งหลุดหลุดแล้วแท้ง

ก็เลยถ่ายเลือดไปเนี่ยส่งไปให้ทางสามีเนี่ยดู
เห็นว่าเออเนี่ยเหมือนกับแท้งแล้วนะอะไรแบบเนี้ยคือส่วนในเรื่องของการที่ไปเอาของออกมาเนี่ย
ทางฝั่งของไม้ก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปเอาของออกมาเลย ยืนยันว่า คือคบกันเนี่ย
รักจริงเขาถึงได้มีการ ออกจากทางฝั่งของแฟนเก่าซึ่งเป็นหมอมา
ทีนี้ก็เลยมีการไล่กันไปว่าอ้าวโอเคแต่ล่าสุดไอ้ประเด็นที่มันล่าสุดเนี่ย
ก็คือเมื่อช่วงเช้าเนี่ยพี่ได้รับสายของท่านคุณผู้หญิงคนหนึ่ง
โทรศัพท์มาคุยกับพี่ว่า จะทำยังไงดี เออพอดีลูกชายเขาเนี่ย อืม
โดนแบบนี้เหมือนกัน ก็เลยถามลูกชายอายุเท่าไหร่เรื่องอะไร เหรอ

เขาบอกแม่เนี่ยไม่สบายกำลังให้คีโมอยู่
แล้วตอนนี้กำลังเครียดมากเพราะว่าทางฝั่งไบท์เนี่ย

แล้วกำลังจะเข้าไปเอาของคือเสื้อผ้าของไบท์เนี่ยที่อยู่ในบ้านของแม่เนี่ยออกมา

เออเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาเพิ่งจะรู้ข่าว

เขาก็เลยกังวลใจ นึกออกไหม

ส่งพิกัดมาให้พี่ก็เลยเอาทีมข่าวอะ

ไปที่บ้านนี้เลยแล้วก็ไปเจอไบร์ทจริง

พอพี่คุยกับไบท์ในโทรศัพท์ของของทางทีมข่าวพี่

ไบท์ก็คุยด้วยที่บอกไบท์มาหาพี่หน่อย

เขาก็บอกเขายินดีที่เขาชี้แจง

เขาไปคบกับน้องคนนี้จริงอายุสิบเจ็ดจริง

มั้งยี่สิบหกยี่สิบสี่ยี่สิบหกอ่าวันยี่สิบหกยี่สิบหก

ทีนี้ก็เลยมีการมีการก็คือ
ก็คือไล่กันไปเนี่ยก็คือประเด็นแรกเลยก็คือ
ก็คือก็จะบอกเขาเออพี่เป็นชาวบ้านนะพี่อยากรู้
พี่เป็นชาวบ้านพี่พี่เป็นชาวบ้านพี่อยากรู้จริงจริงอะ
คือเราก็อยากชาวบ้านก็อยากอยากรู้ถูกป่ะ เออคือเราก็ใช่ไหมไทยมุงอะ ก็ ถามเออแบบ เออ ขอโทษนะคนแรกเนี่ยคืออาชีพอะไรแล้วก็ไม่ ได้ ค่ะ ถามเราต้องถามแทน นะ อ่า อ่าอ่าค่ะ

อาชีพคนแรกคือเป็นช่างเครื่องมือแพทย์
หมอป่ะ มือแพทย์ ไม่ช่างเครื่องมือแพทย์คนแรกเป็นช่างเครื่องมือแพทย์เขาก็มาเจ็ดปีมีลูกกันสองคน

หนึ่งคน แล้วหลังจากก็เลิกกันมา อ่า
พอเลิกกันมาเสร็จปุ๊บก็คนผัวคนที่สามก็เป็นหมอ

หนึ่งแล้วก็ได้หมออีกคนขายเครื่องมือแพทย์

แล้วคนที่ห้าเป็นนักเรียนอาชีพ

ทีนี้ไอ้ประเด็นที่ต้องไปดูเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยก็คือ

แล้วไปคบซ้อนกับนักเรียน

เพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝั่งของมาร์ชเขาก็มีโอกาสที่เขาจะ

ถ้ามีการฟ้องหย่ากันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นเงินที่
ใช้ด้วยกันผัวเมียขโมยเงินผัวไปก็ฟ้องกันไม่ได้
นึกออกว่า มันก็มีข้อกฎหมาย ของมัน ที่มันระบุ กันเอาไว้อีก เพราะเขาจดทะเบียนสมรสกัน
แล้วยิ่งถ้าไปฟ้องหย่าประเด็นมันก็เปลี่ยนไปอีกมันก็จะเปลี่ยนไป
ถ้าไปฟ้องหย่าเรื่องก็จะจบทีเนี้ยถ้าประเด็นนี้มันจะกลายเป็นคดีความขึ้นมาได้
ก็คือไอ้ที่มีการจดทะเบียนตั้งแต่แรกมันต้องเป็นโมคะ
ต้องทำให้จดทะเบียนเป็นโมคะถึงไปเอาผิดได้
อยู่ที่ว่าทนายเนี่ยจะเล่นมุมไหนอันนี้ดอกแรกนะ
ดอกที่สองก็คือเรื่องราวของน้องอายุสิบเจ็ด
ถามว่าพลากไหมถ้าพ่อแม่เขา อนุญาตก็ไม่พลากเพราะสิบเจ็ด
แต่ถ้าเป็นสิบห้าลงไปเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ
นี่ไม่ต้องพ่อแม่อนุญาตแม่อะไรก็ไม่รู้เลยแหละ ก็ผิดนะ

ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เนี่ยอนุญาตก็ไม่มีอะไร
แต่ถ้าพ่อแม่ไม่อนุญาต พราก ก็โดนเหมือนกัน
แต่ให้ไปอยู่บ้านขนาดนั้นก็คงพ่อแม่น่าจะรับรู้ป่ะพี่
มันก็จะมีประเด็นประเด็นประเด็นแบบยิบย่อย
ในภาษาของข้อกฎหมายซึ่งพี่ก็ไม่ใช่ทนายไม่ใช่ทนายนะ
แต่ว่าเท่าที่แบบเคยทำพวกเคสพวกอย่างนี้มา
มันก็พออนุมานประมาณแบบนี้ได้

ยังไม่รวมถึงเรื่องราวของทางฝั่งผู้เสียหายบางคนที่
อย่างเช่นสั่งมีคนคนหนึ่งสั่งนาฬิกาไซโก้
พี่รอรับเลยนะไปถึงเสร็จปุ๊บ เป็นของเล่น ไม่มี

เมื่อก่อนเป็นแม่ค้าออนไลน์นะบอกนางเป็นแม่ค้าออนไลน์

เห็นไหมฉันเป็นแฟนคลับนางฉันนั่งดูดา
แสดงว่าที่แม่ เห็นใจเทรนเนอร์ผู้ชายเมื่อกี้แม่เห็นใจถูกแล้วนะดูโหนกระแส
ทีนี้สิ่งที่วันนี้ถ้าเราดูกันจริงเนี่ย
ไบร์ทเนี่ยพยายามจะพูดอยู่คำนึงแล้วพูดย้ำอยู่เสมอ
ถ้าจับดีนะถ้าดูจริงนะจะเข้าใจคำนี้เลยว่า
ทำไมหนูถึงจะต้องเลิกกับสามีคนที่สามซึ่งเป็นหมอแล้วรวย

นั่นคือแสดงว่าหนูเนี่ยรักเทรนเนอร์จริง
บอกแบบนี้นะซึ่งหมอคนนี้
ให้เงินเดือนซื้อบ้านหลังเป็นสิบล้านให้ซื้อรถหรูให้
คือรักเขามากแล้วก่อนหน้านี้ก็คือมาขอคืนดีด้วย
อันนี้คือในฝั่งของของทาง ไบร์ทพูดไว้แบบนี้

ที่สามว่าคือพยายามบอกว่าเขาเขาเองเนี่ยก็เห็นไหม
เขาไม่จำเป็นต้องไปหลอกถ้าแบบเขาต้องการชีวิตที่ดี

สุดท้ายพี่ก็เลยบอกว่าอะโอเค

ผู้เสียหายเขาโอ้โหบางคนเขาไม่มีเงินเขากินไม่ได้น้อยหรอก

ไบร์ทก็ไปเอาเงินกับ สามีคนที่สามมาใช้ก็ดิ
แล้วนางว่าไงเธอ

นางก็บอก เออก็เดี๋ยวลองคิดดู
ว่าไบท์เนี่ยจะไปพูดจริงหรือเปล่า

ไม่ใช่นะคือ ในเมื่อเธอพูดย้ำย้ำย้ำอยู่เรื่องหมอเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมก็โยนหินถามทางอะก็งั้นคุณก็ไปเอาตังค์กับหมอมาที่

เออก็นึกว่าหมอเขารักไงเออ

นะอืม ก็หัวดังเด็กลงเรื่อยนะ
ฮะ ผัวสิบเจ็ดไงเธอ นั่นน่ะ
แต่นางก็ไม่ได้แก่ไงตัวเองนางแค่ยี่สิบ ก็ลองไล่อาชีพดูดิ
ช่างเครื่องมือแพทย์ ทหาร

หมอเทรนเนอร์และนักเรียน

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา